ตอนนี้ก็จับเหมือนกันไม่ใช่จับคนค่ะ
แต่ว่าเป็นงูงูเหลือม
แต่ว่ารอบนี้จับได้โดยละม่อมเพราะอะไรรู้ไหม
เขาเขมือบน้องหมาไปทั้งตัว ไปไหนไม่ได้อ๋อเขาอิ่ม

นี่นะคะตอนที่เจ้าหน้าที่ชุดอสรพิษ
มูลนิธิมิตรภาพสามัคคีหาดใหญ่ไปถึงเนี่ยนะ
ต้องพยายามส่งกระแสจิตก่อน
เพ่งดูก่อนว่าจะเอายังไงดี
แล้วค่อยหย่อนห่วงลงไป
แล้วก็ไปคล้องคลอเจ้างูขึ้นมา
เป็นงูเหลือมตัวใหญ่อะค่ะ

ตอนเอาขึ้นมาตรงกลางท้องของมัน

ป่องมากฮะ ป่องมากตึงมาก
เพราะว่ามีน้องหมาเป็นลูกสุนัขค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องดึงมันขึ้นมา
ทีแรกมันก็พยายามจะดิ้นหนีนะเนี่ยจังหวะนี้
แต่ว่ามันหนักไงคะกินไปอิ่มแล้วเห็นไหมเห็นไหม
ดิ้นไม่ค่อยจะไหวแล้วก็โดนเจ้าหน้าที่จับตัวได้
พอเอามากางดูมายืดดูค่ะ

ก็ต้องจับใส่กระสอบแล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

บอกว่างูเข้าบ้านบ่อยเหลือเกิน

ที่เจองูเหลือมตัวใหญ่แบบนี้เข้ามาในบ้าน
ไม่รู้ว่าลูกสุนัขที่อยู่ข้างในท้องมัน
มันคงไปกินจากที่อื่นแล้วก็เลื้อยมา
ตกอยู่ในบ่อพักน้ำจนมันออกไม่ได้

แล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจับออกไป

ช่วงนี้ฝนตกค่ะระวังกันด้วย

ทั้งงูทั้งตัวเงินตัวทองอะไรแบบนี้บางที